นายจำลักกันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง
นายสมศักดิ์วัชรธดาพงศ์นายอำเภอเถิน
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมเปิดงานประเพณีเมืองสังขะเติ๋นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ภายในงานมีขบวนแห่ครัวตาลของชาวบ้านตามประเพณีโบราณที่สืบทอดกันมา
การแสดงฟ้อนมุ่งจังแจ้โดยมีช่างฟ้อนกว่า สี่ร้อย คน
การแสดงแสงสีเสียงตำนานเมืองสังขะเตินและการเดินแฟชั่นโชว์เพื่อการกุศลและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ของชุมชน
รวมถึงการออกร้านและหารายได้เพื่อจัดกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอเถินด้วย
โดยงานประเพณีเมืองสังขเตินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอเถินได้ร่วมกับอบจลำปาง
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จัดขึ้นต่อเนื่องมานานหลายสิบปี
เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
ในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่
ตามวาระจังหวัดลำปางสุขทุกด้าน โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม ห้า วัน